ก็เชื่อว่าคุณลุงคนนี้เป็นซานตา

เชื่อว่าน่าจะช่วยอยากจะสารฝันเด็ก

แต่ว่าเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ประดับตกแต่ง สายรุ้งมากมาย อืม

ไล่แจกของขวัญไปตามเมืองนะคะ
เป็นคลิปนี้คลิปของคุณปกรณ์คชวันค่ะ
แชร์ลงในกลุ่มทุกเรื่องเมืองระยอง
ตกแต่งรถจักรยานยนต์ด้วยฉายรุ้งหลากสีที่ใช้ตกแต่งต้นคริสต์มาส

อัดแน่นไปด้วยตัวตุ๊กตาตัวเล็กตัวน้อยเต็มไปหมด
โดยผู้โพสต์คลิปเล่าว่าคุณเป็นใครไม่รู้ครับ
แต่แบบนี้เอาใจผมไปเลย
บริเวณอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองค่ะ

ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมาก

ชื่อจริงนายยงยุทธ์แสงดีอายุหกสิบปี
อาศัยอยู่ที่บ้านเพจังหวัดระยองค่ะ
อาชีพขายหมวกตามตลาดนัด
โดยคุณลุงก็ช่วยทำกิจกรรมขับรถจักรยานยนต์
แจกตุ๊กตาให้กับเด็กที่อยู่บนดอยภาคเหนือ
ในช่วงปลายเดือนธันวาคมอย่างนี้ทุกปี
เป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ โดยปีนี้ก็ตั้งใจจะแจกของตั้งแต่จังหวัดชัยนาทไปยังจังหวัดลำปาง เชียงใหม่แล้ว